มาถึงแผ่นดินบ้านเกิดแล้วค่ะ เป็นไง เป็นการโปรยแบบยิ่งใหญ่อลังการ
ต้อนรับคุณเวียศุกลวัฒน์นั่นเองคุณผู้ชมค่ะพี่ เวียเนี่ย โอ้ยหลายคนคิดถึงเหลือเกินนะคะ แล้ว Welcome ค่ะ
เรียกว่าประมาณ สามสี่ เดือนแล้วนะที่พี่เวียเนี่ยไปใช้ชีวิตอยู่ที่ออสเตรเลีย
เพื่อถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง เทอร์ที Life ค่ะ
เป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับ สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่านี่แหละ
ที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายค่ะ
กำกับโดยรอนโฮเวิร์ดค่ะผู้กำกับดังระดับโลกเลยนะ
พี่เวียเนี่ยจะรับบทเป็นจ่าแซมหน่วยซิลผู้พลีชีพในถ้ำหลวงค่ะ
แน่นอนว่าช่วงที่พี่เวียไปอยู่ที่นู่นเนี่ย
แฟนคลับรวมถึงแฟนคลับนี่แฟนตัวจริงอย่าง
เบลล่ารานีเนี่ยก็คิดถึงมากแน่เลยนะคะ
ตอนนี้น่าจะหายคิดถึงกันแล้วด้วยค่ะ
เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเดินทางกลับถึงไทยแล้วคุณผู้ชม

แล้วก็นี่เลยขนาดคลิปที่เจ้าตัวเนี่ยอำลาทีมงานแล้วก็กำลังจะเดินทางกลับมาไทยค่ะ
แต่ว่าแต่เรามีพบคนงอแงหนึ่งอัตราก็คือน้องเจมส์ธีรดลนั่นเองคุณผู้ชม
มก็มีทั้งกอดนะคะมีดิฉันเห็นแบบภาพกอดแขนนี่
โอ้ยอ้อนเก่งลูก นะคะ
ก็อยู่ข้างไม่ยอมปล่อยเลย
คือเจมส์เนี่ยยังต้องถ่ายทำนะยังต้องอยู่ต่อ
แล้วก็เราก็ได้เห็นในไอจีสตอรี่ของพี่เวียเนี่ย
ใช่ค่ะตอนไปก็จำได้ว่าพี่เวียนี่ก็ต้องกักตัวสิบสี่
กลับมาก็กักตัวอีกสิบสี่วันโอ้โหน่าจะชินแล้วล่ะ ค่ะ